มาดูต่อกันที่เรื่องที่หลายคนพูดถึงกันอย่างเยอะเลยคุณผู้ชม
สำหรับภาพยนตร์เดอร์พูนรกหกเมตร
คือพูดเนี่ยส่วนใหญ่จะออกแนวสับอะไรนะแซะ วิพากษ์วิจารณ์นะคะ วิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็เราก็ไปเจอคุณวิสูจน์ภูลวรลักษณ์มา
เจ้าของค่ายหนังน้องใหม่ทีโมเมนต์นี่แหละ
คือสับมันเละเทะเลยบอกว่าบทมันเวอร์เกินจริง
พระเอกเนี่ยจะซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรขนาดนั้นนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแต่โดยดี
ค่ะหลังจากได้ชมภาพยนตร์ว่าเออก็เวอร์จริงแหละนะคะคุณพิสูจน์ว่างั้น
ส่วนด้านรายได้เนี่ยไม่เวอร์นะ แต่ถูกจับเปรียบเทียบกับหนังคอมเมดี้
เจ้าตัวบอกว่าไม่ซีเรียสนะเพราะว่ารายได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจแล้ว
หนังเองก็ขายต่างประเทศได้กว่า สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ไม่มีใครติดอยู่ในสระว่ายน้ำจนตายหรอก
พอมีคนมาทักมีคนมาพูดว่าทำไมซวยจังเลยทำไมแบบว่าเจอนั่นเจอนี่ตลอดเวลา
เราถึงเราถึงนึกออกว่าเออบางทีบางสถานการณ์บางทีเราก็อาจจะหนักมือไปนิดนึง
คือเรื่องการเปรียบเทียบที่จริงผมผมว่ามันก็แล้วแต่คนแต่ด้วยความที่เราอยากจะลองอะไรที่มันใหม่แปลก
แล้วเราก็อยากให้ตลาดหนังไทยเนี่ยมันไม่จำกัดอยู่กับแค่หนังไม่กี่แนว
มันจบสักสี่สิบกว่าล้านหรือห้าสิบล้านเนี่ยผมก็คิดว่าน่าพอใจมากก็มีหลายๆประเทศตอนนี้ซื้อไปสิบกว่าประเทศแล้ว เป็นว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องรายได้มากก็แล้วกันนะคะเอาเป็นว่ามีหนังใหม่ๆไอเดียแปลกๆให้คนไทยได้ดูได้ชมกันแบบนี้ก็น่าจะพึงพอใจกันแล้วนะจ๊ะ